ส่วนชัดข่าวเที่ยงในวันนี้นะคะยังคงติดตามความคืบหน้าค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ ศาลชั้นต้นของไทยนะคะพิพากษาประหารชีวิตค่ะ ครับ
ผู้ต้องหาซึ่งเป็นชาวพม่าสองคนนะคะที่ก่อเหตุฆาตกรรม
นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษสองคนบนเกาะเต่านะคะ
มีท่าทีออกมาจากหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางการพม่า
รวมทั้งอีกหนึ่งหน่วยงานเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน
ตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมาโดยที่ไม่มีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง
เพื่อที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงในข้อกล่าวหาที่บอกว่า
มีการทรมานผู้ต้องหาให้รับสารภาพนะคะจนนำไปสู่การตัดสินประหารชีวิตค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะนายอูเยทุตนะคะซึ่งเป็นโฆษกประธานาธิบดีพม่าเปิดเผยว่า
ทางการนั้นเตรียมช่วยเหลือสองผู้ต้องหาพม่าที่ถูกตัดสินประหารชีวิต
จากคดีสังหารสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษบนเกาะเต่าเมื่อปีที่แล้วค่ะ โดยจะยื่นอุทธรณ์ต่อคำตัดสินของศาลจังหวัดเกาะส
เวลาหนึ่งเดือน และรัฐบาลพม่าจะร่วมมือกับสภาทนายความ สถานเอกอัครราชทูตพม่าในประเทศไทย
และกลุ่มองค์กรของชาวพม่าในประเทศไทยก่อนวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปีหน้า
หรือว่าหากมีความจำเป็นนะคะจะยื่นขอพระราชทานอภัยโทษให้แก่ผู้ต้องหาทั้งสองคนค่ะ
เรียกร้องให้ทางการไทยตั้งคณะสืบสวนอิสระที่ไม่มีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
เพื่อที่จะตรวจสอบข้อกล่าวหาว่ามีการทรมานจำเลยชาวพม่าทั้งสองคนระหว่างการสอบสวน
เพื่อให้ทั้งคู่นั้นรับสารภาพในคดีนี้ค่ะ
โดยนายพาเทลระบุนะคะว่าที่ผ่านมาพบว่าตำรวจไทยมีวิธีการทรมานและวิธีอื่น
ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่ไม่ดีต่อผู้ต้องหาเพื่อให้ผู้ต้องหานั้นรับสารภาพค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะได้เรียกร้องให้ทางการไทยไม่เพียงแค่พูดเท่านั้น
แต่ต้องดำเนินการอย่างจริงจังเพื่อไม่ให้เกิดกรณีการทรมานผู้ต้องหาอีกค่ะ
พร้อมแสดงความกังวลอย่างยิ่งนะคะต่อการที่ศาลมีคำสั่งตัดสินประหารชีวิต